งั้นก็มาดูเรื่องราวที่เราต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาหน่อยละกัน
เรื่องของการสอดส่องดูแลบ้านช่องห้องหับหรือแม้แต่วัดวาอาราม
เพราะว่าโจรเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็บุกไปวัดแล้วนะ
ไปขโมยเงินของพระของคนที่เขามาทำบุญน่ะ

นี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะคะ
ทางวัดเนี่ยได้โพสต์ในเฟซบุ๊คว่ามีผู้ชายอายุสักยี่สิบถึงสามสิบปี
สะพายกระเป๋าสีดำใส่เสื้อแขนยาวกางเกงยีนสวมหน้ากากปิดบังใบหน้า

เดินมาแล้วก็มาดูลาดลาวบริเวณเจดีนะคะ
แล้วก็ลงมือค่ะ
ขโมยเงินในบ่าพระที่ตั้งเอาไว้
ตั้งเอาไว้เพื่อให้นักท่องเที่ยวมาทำบุญ
มากราบไหว้บูชาขอพรกันไป
แต่เขาก็ขโมยเงินไปง่ายเลยเนี่ย
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเที่ยงนะ
ของวันที่ยี่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมานี่เอง

พระสุธินยนต์นำอายุห้าสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นพระลูกวัดที่เป็นผู้ดูแลเจดี
ไปฉันเพลงคนร้ายก็เลยฉวยโอกาสนี้ในการไปเดินหยิบเอาเงินจากบาท

รอบสุดท้ายเนี่ยใช้เวลากวาดเอาเงินเหรียญและธนบัตรไปแบบ

แล้วก็คาดว่าน่าจะมีเงินที่อยู่ในบาทนี้ราวหมื่นบาทเลยนะ
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าก่อนหน้านี้นะมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นมาแล้ว
เป็น ฝีมือ ของ เนรจาก ที่ อื่น คุณผู้ ชม เริ่ม เอา ปัจจัยออกโกยใส่ ถุงใส่ถุงข้างหน้าก็เลย
หลวงพ่อสุธินท่านก็ได้กล่าวตักเตือนเนรเหล่านั้นไปหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะ
แต่พอมาครั้งนี้เนี่ยก็เป็นคาราวาสเป็นคนทั่วไปนี่แหละมาขโมยนะ
แต่ว่าถ้าจะมาในลักษณะนี้ก็เรียกว่าโจรทั้งนั้นแหละ
ท่านก็เตือนแหละเตือนลอยไปว่าอย่ามาทำแบบนี้เลย
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นบาปติดตัวไปจนวันตายบาปไปถึงครอบครัวด้วย
เพราะว่าเงินที่ขโมยไปเนี่ยเป็นเงินที่มาจากจิตศรัทธาของชาวบ้านของประชาชนที่เขารวบรวมเอาไว้
เดี๋ยวจะเอาไปทำกระถิ่นทุกปี ท่านก็ฝากบอกด้วยว่าถ้าหากว่าโจรสำนึกผิดกลับใจนะ
อยากจะมาขอคำมาสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยหลวงพ่อก็ยินดีนะก็จะไม่แจ้งความเอาผิด
ยังไงก็มาสารภาพเถอะมามอบตัวเถอะนะอย่าทำแบบนี้มันผิดทั้งบาปผิดทั้งบุญผิดทั้งกฎหมายเลยด้วย